มาดูการเดินทางคืนนี้

ช่วงปีใหม่นี้จะกลับเข้ากรุงเทพมาทำงานกัน
ไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้าง

ช่วงค่ำที่ผ่านมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราส่งเข้ามานะครับ
นี่คือการจราจรบนถนนมิตรภาพ
ช่วงผ่านจังหวัดนครราชศรีมามุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาจะเห็นว่ารถยนต์หนาแน่นมากตลอดทั้งสายนะครับ
ตำรวจทางหลวงได้เปิดช่องทางพิเศษ
บนถนนมิตรภาพเขตตำบลจอหออำเภอเมืองโคราช
เปิดช่องทางพิเศษบริเวณถนนมิตรภาพเขตตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
แล้วก็เปิดช่องทางพิเศษบริเวณทางขึ้น

ในช่วงตำบลหนองสาหร่ายแล้วก็ตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง

มีรถยนต์หนาแน่นเต็มแน่นทุกช่องจราจร

โดยคาดว่าสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพ
หนาแน่นต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนี้เลยนะครับ

ทั้งถนนพหนโยธินหมายเลข๑
ไปจนถึงแยกหน้าค่ายจิรประวัตินครสวรรค์
การจราจรก็มีรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ

บริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์
แล้วก็ควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยมือแทนแบบอัตโนมัติ
ก็จะช่วยเร่งระบายรถที่เดินทางมาจากภาคเหนือให้เข้าสู่กรุงเทพแบบสะดวกมากยิ่งขึ้น
ส่วนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก
ตั้งแต่ทางแยกนวมินไปจนถึงสามแยกอุทยานสวรรค์

เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนครสวรรค์ก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะคะว่า
พรุ่งนี้เนี่ยตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืน

ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิษณุโลก

รถจะแน่นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
ก็ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนวางแผนการเดินทางให้ดีด้วยค่ะ

บรรยากาศบนถนนมอเตอร์เวย์
บริเวณจุดพักรถเขาดินช่วงกลางคืน
ในช่วงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
ช่วงดึกคาดว่าน่าจะมีรถใช้เส้นทางดังกล่าวเยอะนะครับ
เนื่องจากยังอยู่ในช่วงเปิดให้ใช้เส้นทางฟรี
จนถึงวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเวลายี่สิบสี่นาฬิกา
โดยฝั่งขาเข้ากรุงเทพพบว่ามีรถหนาแน่น
สามารถใช้ความเร็วได้ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ช่วงเข้าจุดพักรถมีรถติดสะสม
ทำให้รถบางส่วนไปจอดริมไหลทางนอกจุดพักรถ

ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ประชาสัมพันธ์
ระวังเรื่องการใช้ความเร็วแล้วก็การเปลี่ยนเลนกระทันหันด้วยนะครับ
เพราะว่ามันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นในช่วงขากลับนะฮะ